อาวุธไม่มีนะไม่มีมีดไม่มีปืน

กลืนลงไปในท้องแล้วก็ดื่มน้ำตามเลยค่ะ
แต่สุดท้ายไปจนมุมเพราะอะไร
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
เพราะทีแรกเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ขโมย

แต่พอจับได้แล้วบอกว่าวิญญาณร้าย
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้กันก่อนนะคะ

นี่ใส่ปากปั๊บเปิดขวดน้ำกระดกเลย
ทองนี่คงไม่ใช่เส้นใหญ่มากนะคุณ
เออก็คือกลืนลงไปได้นี่แหละค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดในร้านห้างทองแม่หงสามเยาวราช
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
อยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองบางบัวทองนะคะ
คือที่จับภาพได้เป็นนางสาวเอเอวิน
อายุสามสิบแปดปีชาวพม่ากลืนทองคำลงท้อง
คือเขาทำทีเป็นลูกค้าไงมาซื้อทอง
ที่คุณถามว่าทองคงไม่เส้นใหญ่มากมาสองสลึงไงคุณ
ลึงคือตัวผู้ขายเขาหยิบทองมาให้ดู๓เส้น
ใช่หยิบมาให้สามเส้นแล้วเธอก็บอกว่า
เธอต้องการลายเหมือนกับสร้อยคอที่เธอใส่

ทีนี้จังหวะนั้นเองก็อาศัยจังหวะที่คนขายเนี่ยเผลอ

โดยนางนันนันทนัทเหล่าโรธพิญโยอายุ หกสิบเจ็ด ปี

ก็เป็นผู้แจ้งตำรวจภูทรบางบัวทองให้ไปจับกลุ่มค่ะ
ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าพอหยิบทองรูปภัณฑ์ให้ดู๓เส้น
นางสาวเอเอวินบอกว่าขอลายเดียวกับสร้อยที่ใส่ได้ไหม
ก็เลยเอาทองคืนไปสองเส้นแล้วก็อยู่ในมือหนึ่งเส้น
พอหันหลังไปหยิบทองหันมาดูอีกทีนึงก็อ้าว

ก็ถามเธอนะถามนางเอเอวินบอกว่าเอาทองไปไหน
เธอก็บอกว่าให้มาสองเส้นจริง

เธอก็ยืนยันทางฝั่งคนขายให้ไป๓เส้นจริง
งั้นลูกชายไปเปิดกล้องวงจรปิดดูหน่อย
พอเปิดเห็นภาพนี้เธอก็พังงะเหมือนกันว่าโอ้โห

เพราะว่านางเอเอวินกลืนทองลงท้องไปเลย
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ได้ควบคุมตัวคนร้าย

แล้วก็คนร้ายให้การรับสารภาพบอกว่ากลืนทองคำลงไปในท้องจริง
แต่ว่าที่ทำไปไม่ใช่เธออยากทำนะ
มีวิญญาณร้ายมาสั่งว่าให้เธอต้องกลืนเข้าไป
ถ้าเกิดเธอไม่ทำวิญญาณร้ายนั้นจะทำร้ายตัวเธอ
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย
แล้วก็ต้องให้ทานยาถ่ายแล้วตำรวจก็ต้องรอนะ
ให้เธอถ่ายออกมาก่อนแล้วเพื่อที่จะเอาทองนั้นน่ะ

ทองมันท้องไงก็มีค่าอยู่วันเย็นค่ำ
แต่ว่าก็ตลกดีเนอะมีวิธีการแบบนี้ด้วย

แล้วมันจะรู้ไหมเส้นไหนที่ผ่านท้องของเธอมาเนี่ยนะฮะ